ไปดูลูกจ้างคนหนึ่งโอ้โหล้วงคองูเห่า
ไปทำงานเป็นลูกจ้างร้านอาหารร้านอาหารสวัสดิการตำรวจ
ไม่มีคือเจ้าของร้านเป็นภรรยาของตำรวจ
แต่ลูกจ้างไปขโมยของของภรรยาตำรวจทั้งแหวนเพชรทั้งลอตเตอรี่ที่มันถูกรางวัล
สุดท้ายไปไม่รอดถูกจับกลุ่มได้นะครับ
ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่จับกลุ่มตัวนางสาวสิมราคุณมวลควร
พร้อมของกลางสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่มันถูกรางวัล
หมายเลขเจ็ดหนึ่งสี่สองหนึ่งหกสองฉบับแล้วก็แหวนทองฝั่งเพชรหนึ่งวง
ถูกจับดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์หรือว่ารับของโจร
ก่อนหน้านี้เนี่ยสิบเจ็ดพฤศจิกายนนางนารีรัฐบุญที่มา
เป็นภรรยาของตำรวจสืบสวนสพเมืองเชียงใหม่
แล้วก็เป็นเจ้าของร้านขายอาหารสวัสดิการตำรวจ
ไปแจ้งความบอกว่าลอตเตอรี่ที่ถูกเลขท้ายสองตัวหายไปสองฉบับ
แต่เห็นว่าลูกจ้างคนนึงทำไมท่าทางมีพิรุษ
ตำรวจก็เลยเชิญตัวลูกจ้างคนนี้มาสอบสวนสอบปากคำ
ไปดูในมือถืออ้าวทำไมมีภาพถ่ายลอตเตอรี่ของเจ้าของร้านอยู่
มีภาพถ่ายแหวนทองฝั่งเพชรอยู่ในมือถือล่ะ
ตำรวจก็เลยยึดลอตเตอรี่คืนมาจากร้านรับซื้อย่านประตูหายา
คือเขาเอาไปขายแล้วนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
แล้วก็ยึดแหวนทองฝั่งเพชรคืนคือลูกจ้างเอาไปขายที่ร้านขายเครื่องประดับ
แถวถนนห้วยแก้วแล้วด้วยเอาเงินมาหมดแล้วนะครับ
นางนาริรัติก็เป็นเจ้าของร้านยืนยันจะเอาเรื่องลูกจ้างคนนี้ถึงที่สุดเลย
ไม่นึกว่าลูกจ้างที่ทำงานมาไม่ถึงสองเดือนเนี่ย
จะกล้าขโมยของในจ้างขนาดนี้นะฮะแน่นอน
แล้วตำรวจทั้งโรงพักก็รู้จักเธอแล้วก็สามีเธอ
เพราะเธอเป็นภรรยาของตำรวจนะฮะโดนจับไปเรียบร้อยนะครับ